มาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
ส่งกำลังใจให้กับพี่ตูนกันอย่างเต็มที่แล้ว
มาคราวนี้มาดูในรูปแบบของภาพยนตร์กันบ้าง

เมื่อวานนี้เห็นบอกว่าเป็นรอบสื่อมวลชนใช่ไหม
ฉายไปแล้วพี่แจ๊กกะรีนไปดูมาแล้วนี่ ใช่

ระหว่างที่เขาวิ่งนี่แหละค่ะเดิน
หนังเรื่องนี้มีครบหมดเลยนะฮะ
อยากจะระดมทุนเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
เพื่ออาคารนวมินทรบพิษแปดสิบสี่พันศานั่นเองค่ะ

รู้สึกว่าการที่ได้มีโอกาสมาทำหนังเรื่องนี้
ได้มายืนอยู่ตรงนี้ได้ติดตามขบวนเก้านี้
แล้วก็ได้เป็นส่วนร่วมในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้

ผมก็ผมก็คาดหวังว่าคนดูจะได้รับแรงบันดาลใจเช่นเดียวกับผม

แล้วก็ได้สัมผัสสิ่งต่างที่เกิดขึ้นรอบตัวตลอด ห้าสิบห้า วันนะครับ

คือเราสองส่วนใหญ่
คือเราตั้งใจทำหนังเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ดูฟรี
เพราะว่าเราเหมือนอยากจะใช้หนังเรื่องนี้แทนคำขอบคุณ
หลายคนที่ออกมาร่วมด้วยช่วยกันก้าว
ใครเก็บเรื่องราวใครเก็บแรงบันดาลใจดีได้
เพื่อไปต่อยอดสร้างสิ่งดีให้กับตัวเอง

อันนี้ก็จะถือเป็นสิ่งที่เป็นกำไรที่เราคิดว่ามันสวยงามมากถ้ามันจะเกิดขึ้นนะครับ
อีกส่วนหนึ่งที่คาดหวังไว้ก็คือเที่ยวนี้เราอยากจะบอกกล่าวเล่าเรื่องของโรงพยาบาลศิริราช
ที่ตอนนี้กำลังสร้างตึกนวมินทรบพิษ แปดสิบสี่ พรรษาอยู่
ที่ยังต้องการแรงสนับสนุนจากพวกเราคนไทยอีกเป็นหลักพันล้าน
ตึกนี้มีความพิเศษสำหรับผมสองอย่างใหญ่ก็คือเป็นตึกที่จะช่วยดูแลผู้ป่วยยากไร้
ตึกนี้จะเป็นตึกสุดท้ายที่เป็น ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานชื่อให้เป็นตึกสุดท้าย
มันมีความหมายกับผมมากและผมเชื่อว่ามีความหมายกับรอบคนไทยมาก
คือคุณผู้ชมเอาจริงไม่มีเหตุผลสักข้อเดียวเลยที่จะไม่ไปดูหนังเรื่องนี้ ใช่ก็ได้ทำบุญนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม และก็เมื่อวานนี้
คุณก้อยไปให้กำลังใจแน่นอน นี่แหละก้อยรัชวินมาร่วมงานนี้ด้วยนอกจากจะมาส่งกำลังใจให้กับพี่

ซึ่งไม่ได้ถ่ายอะไรอย่างนี้กันมานานมาก
คือเคยถ่ายครั้งเดียวแล้วก็ไม่เคยถ่ายอีกเลย
วันนั้นก็เหมือนเป็นนิมิตใหม่อันดีเนอ

แล้วก็เสร็จแล้วทำงานเสร็จก็ไปทานข้าวกันแค่นั้นเอง
เหมือนเขาบอกว่าเลขแปดนะคะมันเป็นเลขที่ดี
ก็ประมาณนี้ไปตีความกันเอาเอง

เดี๋ยวเราก็ตีความในแบบของเราเราฟังแล้วก็รู้สึกดี